เนื้อหาเพลงที่ใช้ในการละเล่นแอวสาวเดือนห้าจะเป็นเนื้อหาเพลงที่มีลักษณะของการเกี้ยวพาราสี
หรือการจีบกันซึ่งฝ่ายชายมักร้องถามหรือร้องนำฝ่ายหญิงในตอนเริ่มต้นการละเล่น
โดยเนื้อหาของบทเกี้ยวพาราสีกันก็มักจะเป็นการถามเกี่ยวกับการใช้ชีวิตว่าอยู่บ้านเรือนไหนมีคู่แล้วหรือยัง
รวมถึงการถามถึงวิถีชีวิตของการทำมาหากินเพื่อให้ได้ใช้ไหวพริบในการโต้ตอบกัน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน